อันนี้ก่อนอันนี้ไม่ได้หัดแหละนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีออกจากไฟเขียวมาตรงป๊าบไปตอนแรก
นึกว่าจะเลี้ยวเข้าซอยฮะมันไม่ใช่ครับ

ถ้าจะเลี้ยวเข้าซอยต้องเลี้ยวหักเยอะกว่านั้น
นี่แหละครับออกจากแยกไฟแดงนะฮะพอไฟเขียวปั๊บนะครับ
ที่ย่านวัชรพลสุขาภิบาลห้านี่ฮะ
ท่าแรงบางเขนกรุงเทพมหานครสักสองทุ่มคืนก่อน
ผู้ชายคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ออกมานะครับ

พุ่งชนป้ายที่บอกว่าทางไปที่จอดรถร้านขายที่นอนเต็มที่เลย

แล้วก็คนที่ขี่ร่วมทางตามหลังมาก็งงก็สงสัย
โดยเฉพาะผู้หญิงเจ้าของคลิปตกใจ
แล้วก็สงสัยถึงขนาดต้องเลี้ยวกลับมาดูเลยแหละ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นฝ่ายชนชนท้ายผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินนี้นะ
นะครับแต่ไม่นานพอผู้ชายคนนี้พยายามจะประคองตัวขึ้นมานะฮะ
ยังไงนะปุ้ยก้าวหลังสามก้าวหน้าสองใช่ไหม

เมาไม่ไม่ใบ้อะไรเลยเมาฮะตกลง ฮะ เมา
ผู้ชายคนนี้ที่พุ่งชนเข้าไปเขาเมาครับเมาอย่าขับนะฮะ
เนี่ยครับโอ้ยกว่าจะลุกได้ เต็มเต็มเมื่อกี้ชนเข้าไป

อันนี้จากอาการเจ็บหรือจากอาการกึ่มนะ
ถ้า จะผสม กันแหละ โอ้โห น่ากลัวมากฮะ กึ่มกึ่ มก่อนแล้วเจ็บ เออ